วันนี้นะคะก็มีปฏิบัติการเรื่องของการปรับปรามยาเสพติด
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยมีการสั่งให้ตั้งด่านถาวรพื้นที่ภาคกลาง
เพื่อสกัดกั้นขบวนการลำเลียงยาเสพติด
หลังจากเปิดปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ด
แล้วก็ยึดทรัพย์ยาเสพติดเนี่ยนะคะเป็นเครือข่ายยาเสพติดได้ถึงกว่า สามสิบหก ล้านบาทด้วยกัน
เป้าหมายของปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับหนึ่งนี้
ก็เพื่อตรวจค้นพื้นที่เสี่ยงที่จะใช้เป็นทั้งแหล่งพักคอย
รวมทั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดด้วย
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ยังสามารถจับกลุ่มกบผาขาว
นักค้ายาเสพติดระดับสั่งการได้อีกด้วยนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เข้าตรวจค้นบ้านพักในอำเภอเมืองลบบุรี
ของนายสสินามวงผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญา
ในคดีร่วมกันค้ายาเสพติด
เขาเป็นนักค้ายาเสพติดระดับสั่งการ

เคยสั่งซื้อยาเสพติดจากกลุ่มเครือข่ายยาบ้าบ้านผักขาว
มากระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง
แล้วที่ไปลงทุนร้านที่สองเนี่ยเงินใคร

ก็เงินจากที่ทางทางร้านนมบุรีนะครับ ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาท ฮะ ล้านกว่าบาทล้านเท่าไหร่
ล้านสามแล้วล้านสี่แล้ว เอาตังค์ที่ไหน
นักค้ายาเสพติดรายนี้ยอมรับว่า
มีความเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
แต่ปฏิเสธไม่ใช่ระดับผู้สั่งการตามที่ถูกกล่าวหา

ก็ยอมรับว่าเขาเคยเกี่ยวข้องและผัวพันกับเรื่องยาเสพติดนะครับ
แต่ว่าในคดีหกแสนเนี่ยเขายังให้การปฏิเสธอยู่
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิพลยังยืนยันว่า

โดยเฉพาะคำซัดทอดของผู้ต้องหาสี่คน
ในคดีลักลอบขนยาบ้ากว่า หกแสนเมตร

ที่ระบุว่านายศาสิเป็นผู้สั่งซื้อยาเสพติดจำนวนดังกล่าว
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหารายนี้
ร่ำรวยจากการค้ายาเสพติด
จะนำเงินไปซื้อทรัพย์สินและลงทุนในร้านอาหาร
เช่นร้านเครื่องดื่มชื่อดังในตัวเมือง
และร้านอาหารที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างเตรียมเปิดให้บริการ
ซึ่งเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินชัดเจน

บอกว่าได้นำกำไรจากร้านนมบุรี
มาเปิดร้านอาหารแห่งนี้นะคะแต่ขณะเดียวกันก็ไม่สอดคล้องกับข้อ
ลการสืบสวนของตำรวจที่พบว่ารายได้ของผู้ต้องหาไม่สอดคล้องกับทรัพย์สินที่มีค่ะ ร้านนมบุรีที่นายศศิอ้างว่าสร้างฐานะร่ำรวย

พบว่าร้านอาหารดังกล่าวเปิดบริการมากว่า สาม ปี
มีรายได้กว่า เจ็ดแสน บาทต่อเดือน

กับเงินที่นำไปก่อสร้างร้านอาหารแห่งใหม่

วมไปถึงทรัพย์สินอื่นที่ครอบครอง
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยืนยันว่า
มูลค่ามหาศาลของเม็ดเงินในขบวนการค้ายาเสพติด
จูงใจให้คนจำนวนมากเข้าสู่เส้นทางนี้
และเชื่อว่ายังมีนักขนยาเสพติดอีกเป็นหมื่นคน

ความชั่วไม่เคยหยุดหย่อนเลย
เขาซื้อสองบาทเขาขายห้าบาทกำไรแล้ว

เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งไม่ได้หยุดเขาได้
พ่อค้ายาไม่ได้ถูกจับแต่คนส่งยาถูกจับ
มีคนส่งยาอีกเป็นแสนๆคนที่รอถูกจับ
ผู้ต้องหาที่อยู่ในคุกออกมาก็ทำเหมือนเดิมอีก

แต่ถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีช่วยเราได้
ผมเชื่อว่าเบาบางแน่นอน
อดคล้องกับผลปฏิบัติการพิทักษ์ประชา หกสิบเอ็ดทับ

ประกอบไปด้วยสถานบริการบ้านเช่าอพาร์ทเมนต์ชุมชน

ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
พร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ เป้าหมาย
สามารถจับผู้ต้องหาได้มากถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า คน
พร้อมยึดทรัพย์กว่า สามสิบหก ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน